ที่กรสินเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกายภรรยาคือใช้มีดแทงเขาหลังจากที่ทะเลาะกัน
ภรรยาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะส่วนตัวเองขับรถกระบะนะครับขับรถกระบะออกไปเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะหนีหรือว่าจะยังไง
แต่ไปประสบอุบัติเหตุพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อ คือกระบะเนี่ยพังยุบไปครึ่งคัน
พุ่งชนด้านหน้ารถพ่วงสิบแปดล้อเลยอะค่ะเสียชีวิตนะฮะ โอ้ดูกระบะสิคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าอุบัติเหตุหรือว่าจงใจ ตั้งใจว่าเออเราเพิ่งแทงภรรยา
จนแบบโอ้โหเขาเจ็บสาหัสอะ ตั้งใจขับรถพุ่งชนฆ่าตัวตายหนีความผิดหรือเปล่า
ใช่หรือว่าจะผิดที่ตัวเองทำรู้สึกสำนึกผิดหรือว่าจะหนีความผิด
หรือจะอุบัติเหตุก็ยังไม่รู้นี่ฮะโอ้โหเห็นแล้วแบบเห็นไหม
สภาพรถเนอะ หายไปครึ่งคันอะยุบอยู่หน้ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันนี้
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนสิบเอ็ดเมษายนนะครับแต่วันนี้เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้
เป็นรถกระบะที่พุ่งชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อบนถนนสายห้วยเม็กกระนวลเขตตะบนคำใหญ่
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกรสินนะฮะคนที่เสียชีวิตติดอยู่ในรถกระบะ
ชื่อนายสมบูรณ์ทัพเอี่ยมอายุสามสิบสี่ปีนะฮะ นี่ครับ
เสียชีวิตต้องใช้เครื่องตัดทางแล้วก็นำศพออกมาส่วนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
ชื่อนายจักริดโง่นชาลีอายุยี่สิบห้าปีนะครับเขาเนี่ยขับรถมาจากทางตัวอำเภอห้วยเม็ก
่งหน้าไปยังทางอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ส่วนกระบะที่พุ่งชนขับมาจากบ้านคำใหญ่
ตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กมุ่งหน้าไปยังตัวอำเภอ ห้วยเม็กนะครับ
ตำรวจสพห้วยเม็ก มาสอบสวนญาติของผู้ตายเนี่ย
ก็ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมบูรณ์ทัพเอี่ยม
ขับรถไปทำธุระกับภรรยาที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันมาตั้งแต่ในรถ
ก่อนที่นายสมบูรณ์จะใช้มีดฟันเข้าที่หน้าของภรรยาหลายครั้ง
แล้วก็แทงเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จนภรรยาบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นนายสมบูรณ์ได้ขับรถกระบะออกมาจากบ้านคนเดียว
หลังจากเกิดเหตุแทงภรรยาจนเขาเจ็บสาหัส
ขับรถออกมาคนเดียวจนมาถึงจุดเกิดเหตุอะ
ก็พุ่งชนประสานงากับรถพ่วงสิบแปดล้อเข้าอย่างจัง
แล้วตัวเองก็เสียชีวิตเพราะว่ารถนี่โอ้โห ยุบไปครึ่งคันนะ
แต่ว่ารถพ่วงสิบแปดล้อเข้ามาเลนของเขานะครับ
รถกระบะพุ่งไปแล้วก็พุ่งชนข้างหน้าเขาเลยนะ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
เหลืออีกสักห้าสิบเมตรเนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องสวนกัน
แต่อยู่รถกระบะเร่งเครื่องเข้ามาแล้วหักเข้ามาเลนเขาเลย
แล้วก็พุ่งชนเข้าที่ด้านหน้ารถเขานะครับ
เนี่ย คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นถนนสองเลนนะครับอยู่เยื้องกับร้านขายวัสดุก่อสร้างนะฮะ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคือนายจักริด
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถพ่วงมาจากในตัวอำเภอห้วยเม็กจะขับรถไปส่งมันสำปะหลังที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

ระหว่างทางขับมาด้วยความเร็วเพียงแค่ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
ขับมาไม่เร็วมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถกระบะแล้วเขาขับมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลนสวน
ตอนแรกรถกระบะขับมาปกติ พอจังหวะใกล้ใกล้กันอีกสักห้าสิบเมตรจะถึงกันเนี่ย
มันก็ต้องสวนกันไปแต่อยู่อยู่รถกระบะคันนี้หักข้ามมาเลนของเขา
แล้วคนขับกระบะเหยียบคันเร่งพุ่งเข้ามาเลยฮะแล้วก็ชนเข้ากับรถพ่วงของเขาอย่างจัง
จนรถกระบะเนี่ยยุบไปครึ่งคัน ช่วงเกิดเหตุ นายจักริดบอกว่าเขาตกใจมาก
แต่วินาทีที่รถกระบะขับพุ่งมาชนเขามันกระชั้นชิดมากเขาเบรกก็ไม่ทันหักหลบก็ไม่ทัน
หลังเกิดเหตุเขาก็จอดรถ นะตำรวจก็มากู้ภัยก็มาตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำในฐานะพยาน
ทำให้ทราบรายละเอียดว่าคนขับรถกระบะก่อนจะขับรถพุ่งชนเขาเนี่ย
ก่อเหตุทำร้ายภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสมาก่อน ก็เลยคิดว่าการที่คนขับรถกระบะ ขับมาพุ่งชนเขา
อาจจะเป็นเพราะต้องการฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดก็ได้
เนื่องจากตั้งใจหักพวงมาลัยข้ามเลนมาเลนของเขาเลยเพื่อจะให้ชนกับรถของเขา
ผมขี่รถมาดีครับเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็ระยะประมาณห้าสิบเมตรครับ
แล้วเขาก็หักมาเขาก็เร่งเครื่องใส่ผมนะครับหักข้ามมาเรียนเราเลยครับ
แล้วก็แบบบวกหน้าตรงครับ คือตอนนั้นเราก็เห็นทุกอย่าง
ครับ เห็นแล้วมันเอาอะไรไม่อยู่ มันหักก็ไม่ได้มันเบรกก็ไม่ได้ครับมันไม่ทันนะครับ
เวลามันประชันชิด แค่แค่ได้พูดว่าเอ้ารถทำไมมางั้นก็แค่นี้ก็ชนครับ
ตำรวจก็ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ต้องหาครับแต่แบบเป็นผู้ให้ปากคำเฉยครับไม่ใช่คู่กรณีครับ
ไม่ได้แจ้งความตรงนี้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็นพยานให้เฉยครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางสาวเอ็มออนภูแดนกลางซึ่งเป็นภรรยาของนาย
สมบูรณ์คนขับรถกระบะที่เสียชีวิตนะครับซึ่งเธอถูกนายสมบูรณ์ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับมีบาดแผลจากการถูกฟันเข้าที่ใบหน้าหลายแผล
แล้วก็นิ้วนางด้านขวาก็ถูกฟันนะฮะจนนิ้วเนี่ยขาดนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นยกมือไปบังตอนโดนฟันแต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนศพของผู้ตายเมื่อช่วงเช้าทางญาติได้รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด ที่จังหวัดหนองคายแล้ว
ตอนนี้ต้องรอสอบปากคำนางสาวเอมออนภรรยาของผู้ตายด้วยก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนนะ
แต่ว่าสพห้วยเม็กก็ต้องประสานไปยังสพกระนวลที่จังหวัดขอนแก่น
เพราะช่วงที่นางสาวเอ็มออนถูกทำร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของสพกระนวล
ตอนนี้ยังฟันทงไม่ได้ว่าตกลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น